ต้องบอกว่าคนไทยใจดีนะเราได้เห็นหลายพื้นที่หลายจุดที่เออไปแจกข้าวของเครื่องใช้
แจกเงินอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะที่เขตดอนเมือง
มีประชาชนไปต่อแถวเพื่อที่จะรับการแจกเงินห้าร้อยบาท
แล้วก็มีการแจกข้าวของเครื่องใช้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงโควิดสิบเก้า
แต่ก็มีคนถ่ายภาพมาแล้วก็มาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล
เขาโพสต์เอาไว้เพราะเขาบอกว่าทุกคนอยากได้เงินช่วยเหลือ
ทุกคนอยากได้สิ่งของข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะตอนนี้นะ
แต่ภาพที่เห็นคือโอ้โหอยู่ใกล้ชิดกันมาก
ระยะห่างทางสังคมคือไม่มีเลย
ก็กลัวว่าจะเป็นการแพร่ระบาดของโควิด
สิบเก้า เดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนนะคะ ตั้งแต่สะพาน ข้ามคลองข้างหลังวัดดอนนะครับ ตอนนี้คน คนเยอะ ใครแจกไม่รู้ดิครับอันนี้ ว่ามาจากไหนกันนะ
นี่ค่ะคือคนเยอะมากจริง

คือที่เรานำเสนอเพราะเราเป็นห่วงจริง
นี่มันก็ไม่ได้เว้นระยะห่างอะไรกันพอสมควร
นะจุดที่ตั้งเต็นต์แจกเนี่ยนะคะ
ติดกับซุ้มประตูเข้าวัดดอนเมืองค่ะ คือประชาชนต่อแถวยาวสองฝั่งเลยนะ
นี่นะคะจุดที่มีการต่อแถวกันแถวยาวเป็นกิโลจริงคุณผู้ชม
คือยาวไปถึงหน้าตลาดฝั่งโขงหรือว่าตลาดวัฒนานันต์
อีกฝั่งหนึ่งยาวไปถึงธนาคารออมสินหน้าสถานีรถไฟดอนเมือง
แถวยาวแบบนั้นแล้วก็อยู่กันใกล้ชิดเลยนะคะ

ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปไปถามเอ๊ะว่าใครมาแจกเงิน
แจกข้าวของเครื่องใช้แล้วมีใครมาช่วยดูจัดระเบียบการต่อแถวบ้างไหมเนี่ย
นี่ค่ะคนที่นำข้าวของเครื่องใช้ไปแจกเสียโป้ค่ะ

นายอภิรักษ์ชัดอานนท์เวลาจะอธิบายความเป็นมาของเสียโป้นี่
ของเขามันก็จะไม่ค่อยมีแล้วก็จะมีลักษณะว่าไปแจกเงินที่นู่นที่นี่ ใช่แต่
ก่อนหน้านี้เคยเป็นข่าวกับคุณการวิพากรอะไรอย่างนี้เป็นข่าวตั้งแต่คดีเปรี้ยว
ฆ่าหันศพอะไรแบบนี้นะ อ๋อนี่เสียโป้อานนท์เป็นผู้ที่มาแจกเงิน ใช่ใช่
แต่เขาไม่ได้ไปเองก็เป็นแม่เป็นลูกน้องเป็นตัวแทนไปแจกคือแจกเงินห้า
แต่ต้องหยุดหลังแจกไปแล้ว สี่ร้อย คน สองแสน บาท เพราะทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตดอนเมือง
สั่งหยุด หรือเต็นท์จุดบริจาคออกไปก่อน เพราะไม่ได้ปฏิบัติตามข้อกำหนดการเว้นระยะห่าง ครับ อืมครับ
ทีนี้ค่ะคนที่เขาไปต่อแถวอะค่ะ นางหยุยบอกว่าโอ้โหบอกตรงเลยนะเงินก็อยากได้
ของก็อยากได้แต่มันก็เบียดเสียดกันแทบหายใจไม่ออกจริง
คือพอรู้ข่าวก็รีบมานะคะ มาถึงได้แค่ข้าวสาร
ผิดหวังค่ะเพราะว่าเงินห้าร้อยคืออยากได้เงินมากกว่า
เงินมันก็เอาไปซื้ออาหารได้หลายมื้อนะแต่พอมาต่อแถว
หยุยบอกว่ามันก็แน่นจริงแหละก็กังวลเรื่องของการระบาดของโควิด๑๙
นั่นแหละแต่ก็อยากได้สตางค์อะอยากได้ของแจก วุ่นวายมากค่ะ ครับ
นางหยุยบอกวุ่นวายจริงก็กลัวว่าคือจะไปกระทบกับคนที่เขามาต่อแถวอะไรกันเยอะเยอะ
คนก็ทุกคนก็เบียดเสียดกันไงเดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อย
ที่แปด ยายก็ได้เขาดึงไปเลยเด็กที่รู้จักก็

มีประเด็นก็คือว่ามันจะเป็นการแพร่เชื้อนะครับ
ซึ่งทางเขาก็ผมไม่รู้ว่าเขาได้แจ้งผู้หลักผู้ใหญ่

จะมีการจัดสรรอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ในดอนเมืองที่เขาแจกกันอยู่แล้ว

เพราะว่าทางเขตก็ดีทางสสสกในพื้นที่ก็ดี
เขาแจกกันอยู่แล้วเขาจะมีการเว้นระยะมีการมาร์คจุด

ก็กลัวโควิดสิบเก้าแต่ก็เดือดร้อนจริงอะ

คำถามคือมาแจกแบบนี้แจกได้ไหม
ได้ค่ะทุกหน่วยงาน
ว่าใครใจบุญอยากแจกแจกได้แต่ก็อยากจะให้ประสานเรื่องของการจัดระเบียบ
จุดที่แจกการยืนต่อแถวอะไรแบบนี้นะคะ
คือต้องขออนุญาตกันก่อนพื้นที่เขาจะได้ดูแลให้
ไม่ใช่ว่าแจกไม่ได้คือแจกอะดีเพราะว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนจริง
แต่ก็อยากจะให้ช่วยกันเรื่องของมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้า
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเสียโป้เลยนะที่บ้านพักซอยเพชรเกษมสี่สิบสี่นะคะ
พอไปถึงแถวยาวเลยค่ะ อ๋อแจกอยู่เหมือนกันเหรอ
อยู่ค่ะคนก็ไปรอรับเงินรอรับสิ่งของนะคะ
เสียโป้แจกเองเสียโป้กับลูกน้องยืนแจกเอง
แล้วก็วุ่นวายเหมือนกันก็เบียดเสียดเหมือนกัน
ตรงนี้เนี่ยจะได้รับเงินคนละสองร้อยถึงหนึ่งพันบาทเลยนะคะ
โป้บอกว่าก็ยอมรับว่าเหตุการณ์เมื่อเช้าที่ดอนเมือง
แม่เอาเงินและสิ่งของไปบริจาคเพราะมีคนมาขอก็เลยไปช่วยไปบริจาค
เงินให้แม่เกือบล้านหนึ่งนะแต่แจกได้แค่
สองแสนเพราะว่าทางเขตสั่งให้หยุดคนไปรอกันเยอะแล้วมันแน่นเกินไป
โป้ก็เลยบอกว่าคือเขาไม่รู้ว่าคนจะมาเยอะขนาดไหน
ก็เลยเตรียมการไม่ถูกจัดระเบียบไม่ถูกว่าจะมาเยอะขนาดไหน
ตอนนี้เสียโป้บอกแจกไปสามวันแล้วนะคุณภาคภูมิ หมดไปหลายล้านบาทแล้วนะคะ

เขาบอกว่าจากพี่น้องในวงการช่วยบริจาคมาแล้วเขาก็เลยนำมาแจกจ่ายต่อ
คือถ้าเดินแจกมันก็ไม่ไม่ได้อยู่ดีเขาก็มาอออย่างผมเดินแจกเนี่ยเขาก็ออ
กันแล้ว แล้วออย่างนี้มันก็เสี่ยงไหมคะ
มันเสี่ยงอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงมันมันไม่รู้จะทำไง ถ้าไม่แจกเขาก็ตาย
คือเราเราเราก็เราก็ยอมที่จะให้คนคนคนแบบว่ามองเราว่าออกมาอย่างนี้มันเสี่ยงโรคหรืออะไรยังไงไหม เสี่ยงโรคมันก็
มันมันวิกฤตอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าอดตายนี่มันรักษาไม่ได้นะ

พี่น้องในวงการ ก็รวบรวมเงินมา

ค่ะที่เราให้ดูภาพไปตอนแรกอะนะทีมข่าวก็ไปคุยกับนายการุณโหส
เขตดอนเมืองนะคะนี่นะคะก็ลงไปดูจุดที่ชุลมุนกันที่วัดดอนเมืองอะค่ะ
ปัญหาก็คือไม่มีการควบคุมดูแลจัดระเบียบ
ดอนเมืองก็ได้รับความเสียหาย
ตลอดเวลาที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ดอนเมืองก็มีจุดคอยช่วยเหลือประชาชนมาตลอด
แต่ภาพแบบนี้โอ้โหคนเยอะแบบนี้มันไม่เคยมี
ครับทีเนี้ยทางสอสอเนี่ยสสการุณเนี่ย
เก่งการุณเนี่ยก็ถามไปที่เขตนะคะสำนักงานเขตดอนเมือง
ก็ได้รับการชี้แจงมาว่ามีคนไปบอกกับทางเขต
ว่าจะมีการแจกสิ่งของแจกเงินครับตอนแรกเขารู้แค่ว่าแจกของ
ไม่รู้ว่าแจกเงิน แต่แจ้งไปว่าแจกของ อ๋อบอกไปแล้วแจ้งไปแล้ว
แต่พอแจกเงินด้วยเนี่ย คนเลยเยอะกว่าที่คาดไว้ อืม ครับ
ก็เลยไม่ได้จัดระเบียบอย่างเพียงพอ
เขตชี้แจงแบบนี้นะทางเขตก็เลยบอกว่าก็ต้องยกเลิกไปก่อนในเบื้องต้น
แต่ถ้าเสียโป้อยากจะให้คุณแม่ไปแจกอีกก็ประสานทางเขต
ก็ให้เขตช่วยจัดระเบียบการต่อแถวอะไรให้คนในพื้นที่บอกว่ายังรออยู่
ยังอยากได้อยู่นะการช่วยเหลือแบบนี้คือช่วยได้ครับ
กันเยอะเนี่ยดีฮะแต่ยังไงประสานเจ้าหน้าที่กันหน่อย
นะครับจะได้ไม่เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น